เรื่องราวดีกันก่อนเลยให้ได้อมยิ้มกัน
เรื่องราวดีต้อนรับอากาศหนาวแบบนี้

จะพาไปทำความรู้จักกับเด็กหญิงยอดกระตันยูคนนึงค่ะ
เรียนอยู่แค่ชั้นมสามเท่านั้น
แต่ว่าใช้เวลาว่างจากการเรียนเนี่ย
เพื่อแบ่งเบาภาระของครอบครัว
ต้องบอกว่าถือว่าเป็นแบบอย่างให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่เลย
เด็กคนนี้มีชื่อว่านางสาวสุพลักษณ์บุษจันทร์อายุสิบหกปีนะคะ
เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามโรงเรียนเทศบาลสองจังหวัดพยาวค่ะ
เธอใช้เวลาว่างหลังจากเลิกเรียนไปทำงานขายรูปภาพระบายสี
ราคาแผ่นละยี่สิบบาทให้กับเด็กแล้วก็คนทั่วไป

หลายคนเดินทางมาที่กว้านพยาวนะคะแล้วก็จะรู้ว่าเธอเนี่ยมาขายของอยู่แบบนี้
เฉพาะในช่วงเวลาเย็นเท่านั้นหลังจากเลิกเรียน
เพื่อหารายได้พิเศษนำไปเป็นทุนการศึกษาแล้วก็แบ่งเบาภาระให้กับครอบครัวค่ะ
ชื่อนางสาวสุภลักษณ์ จันทร์ค่ะ อยู่โรงเรียนเทศบาลสองค่ะ
ทุกตอนเย็นหนูก็จะมาเปิดระบายสีที่นี่ค่ะ
ก็เปิดประมาณห้าโมงจนกว่า
ถ้าไม่เริ่มไม่มีลูกค้าก็ปิดร้าน
ค่ะ ส่วนหนูก็มาช่วยเขาก็
ลุงลุงแนวจะเป็นคนเปิดร้านซื้ออุปกรณ์อะไรมาให้ แล้วหนูก็มาช่วยดูแลค่ะ แล้วก็ได้เปอร์เซ็นต์จากการขายผ้า ขายไป
ละยี่สิบบาทหนูได้เปอร์เซ็นต์อยู่ใบละห้าบาท อืมขายใบ

ตั้งแต่สามทุ่มจนถึงสี่ทุ่มนะหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นเอง
แต่ต้องบอกว่า หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยคุณผู้ชมน้องเขาสามารถขายได้วันละประมาณ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ
รายได้ดีนะคะใช่ซึ่งถือว่าเป็นรายได้พิเศษที่มาจากความตั้งใจความอดออมของเด็กหญิงคนนี้นะคะ
ชื่นชมมากและก็ยังเป็นการสร้างความภาคภูมิใจให้กับครอบครัวแล้วก็ตัวเองได้เป็นอย่างดี
เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีที่น่าชื่นชมแล้วก็น่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างมากเลย
เลิกเรียนแล้วนะยังทำการบ้านทบทวนบทเรียนเสร็จปั๊บหาเวลาว่างนิดหน่อยชั่วโมงเดียวออกมาหาเงินอีก
โอ้โหดีกว่าที่จะเอาเวลาว่างหลังจากเลิกเรียนมัวแต่ไปเข้าร้านเกม
ใช่ไปเล่นกงเล่นเกมนะคือจริงแล้วเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดแต่เราก็ควรที่จะแบ่งเวลา
ในการเรียนหนังสือทบทวนบทเรียนแล้วก็พักผ่อนแล้วก็เนี่ยน้องคนนี้คือเขารู้ว่าอยากที่จะแบ่งเบาภาระให้กับครอบครัว
ก็เลยหาเวลาว่างอันน้อยนิดมาขายของเล็กน้อยที่ตัวเองพอจะทำได้